ตอนนี้ที่จังหวัดระยองเขามีเรื่องให้คนในพื้นที่เขาต้องหวาดภาวะกันแล้ว
เพราะว่ามีเหตุการณ์ที่ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็ไปไล่ทำร้ายนักศึกษา
คือโดนมาแล้วเนี่ยสองคนเลยนะคะบาดเจ็บหูฉีกอีกคนนึงคิ้วแตก
โดยที่ไม่เคยรู้จักไม่เคยมีเรื่องใดกันมาก่อนเนี่ยนะคะ
ซึ่งก็สามารถบันทึกภาพของคนร้ายเอาไว้ด้วยได้ชัดเจนด้วยนะคะ
อ่าอย่างที่เห็นเลยในลูกศรมีคนเจ็บและมีผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะ
ช่วงเย็นวานนี้ตำรวจสพเมืองระยองเขาได้รับแจ้งเหตุนี่นะคะ
วัยรุ่นถูกทำร้ายดูสิอยู่ดีขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดแล้วก็ลงไปทำร้ายเขาเลยอะ
คนแรกที่โดนคือนายอัธนนท์แบบพิมายอายุ สิบเก้า ปีเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
เล่าว่าเขาถูกทำร้ายช่วง สิบหกนาฬิกายี่สิบหกนาทีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพได้นะคะ
ขณะที่เขากำลังนั่งอยู่ริมฟุตบาทกับเพื่อนแบบนี้เนี่ย
แล้วเขาเนี่ยรอให้พ่อของเพื่อนมารับกลับบ้านค่ะ
ปรากฏว่ามีชายผิวดำแดงสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร อายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีคนนี้นะคะ
สวมเสื้อเชิดโปโลสีเทากางเกงขายาวสีดำ
เดินตรงเข้ามาหาแบบนี้
เบิ้ลตอนแรกเขาบอกว่าก่อนจะจอดเขาเบิ้ลเครื่องใส่ด้วยนะ
เขาก็ยังบ่นกับเพื่อนอยู่เลยแหมจะเบิ้ลเครื่องทำไมใช่ไหม
คนร้ายวนกลับมาพูดว่ามองหน้าทำไม
แล้วก็กระโดดเตะเข้าด้านหลังสองครั้งที่กกหูทั้งสองข้าง
ทำให้เขาเนี่ยหูฉีกข้างซ้ายเลือดไหล
แล้วเขาก็ต้องนั่งมึนงงอยู่สักพักเลยนะคะ

ส่วนเพื่อนที่ยืนอยู่ด้วยกันก็ช็อกเลยค่ะ
ฟังเสียงของผู้เสียหายรายแรกกันหน่อยค่ะ

ก็คือนายกะตันสันวงอายุสิบเจ็ดปี
เป็นนักเรียนชั้นมหกเองนะคะของโรงเรียนตากศิลป
สวมชุดรอดอเนี่ยมาแจ้งความเลยค่ะบอกว่า สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
คือแสดงว่าคนนี้โดนก่อน เพราะคนที่สองโดนประมาณ สิบหกนาฬิกานะ คะ ค่ะ
หลังเลิกเรียนเขาขี่รถมาจอดรับแม่
ที่ทำงานเป็นแพทย์หญิงแผนกทันตกรรมอยู่ในโรงพยาบาลระยอง
ขณะที่เขาก็นั่งคล่อมรถรอแม่อยู่มีชายอายุประมาณสามสิบปี
เสื้อเชิดโปโลสีดำสวมกางเกงขายาว
ขี่รถจักรยานยนต์สีขาวจำยี่ห้อไม่ได้
เข้ามาประกบข้างรถแล้วชกเข้าที่ใบหน้าด้านขวา
หัวคิ้วแตกต้องเย็บไปสี่เข็มนะคะ
ก่อนคนร้ายจะหนีไปยังพูดว่าใส่ชุดรอดอแล้วกลางเหรอ
เอ้า เขาเรียนรอดอคุณ อ่าเขา
นี่แหละค่ะฟังเสียงของผู้เสียหายกันหน่อยค่ะ
เขามอไซค์อยู่แล้วเขาก็มาจอดรถข้าง

แล้วก็ถามว่าเรียนรอดอแล้วกลางเหรอแล้วเขาก็ขับรถไป

นางกรกมลอังกีรัฐแม่ของนายกตันเนี่ยนะ
ก็ขอให้ตำรวจต้องจับตัวคนร้ายมาให้ได้

ทางชุดสืบสวนอยู่ระหว่างดูกล้องวงจรปิด
ติดตามคนร้ายว่าเป็นคนเดียวกันหรือไม่
จะได้นำมาลงโทษตามกฎหมายต่อไปนะคะ